เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของความรักเกี่ยวกับแม่กับลูกเนี่ยนะครับ
ดูเรื่องของคนไปแล้วไปดูเรื่องของสรรพสัตว์น่ารักกันบ้าง
และเป็นรักที่ต่างสายพันธุ์อีกด้วย
โอ้โหมันช่างแปลกจริงเลยครับ

ตามเสียงเมื่อสักครู่เลยครับ
เป็นภาพความน่ารักของสัตว์เลี้ยงสองสายพันธุ์อย่างน้องหมาแล้วก็น้องแมว

นอนกินนมจากเต้าของเจ้าหมาแม่ลูกอ่อนนี่แหละครับ

แล้วเจ้าหมาแม่ลูกอ่อนเนี่ยนะครับไม่มีท่าทีหวงแหน
หรือว่าจะแยกเขี้ยวใส่ตามสัญชาติยานของสุนัขทั่วไปนะ

คู่นี้แตกต่างกันออกไปนะครับ
เขาเรียกว่าเป็นรักต่างสายพันธุ
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งทั้งเจ้าหมาแล้วก็เจ้าแมวเนี่ยนะครับถูกเลี้ยงเอาไว้ในบ้านของคุณวีระสิทโธ
ในพื้นที่บ้านตาอำตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินครับ
คุณวีระเนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่แม่ของเจ้าลูกแมวพวกนี้เสียชีวิต
คือตายไปเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่รู้จะเลี้ยงยังไงไม่มีนมให้มันดื่มอะไรแบบนี้
คุณวีระก็เลยเอาเจ้าลูกแมวไปฝากเลี้ยงไว้กับเจ้าแม่หมาแม่ลูกอ่อน
ที่มันมีนมไว้ไงก็เลยไปดูดกินจากเจ้าแม่หมานี่แหละโอ้โห

ถูกต้องแม่หมามันก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะแยกเขี้ยวใส่หรือว่าดุร้าย
ก็ไม่แยกเขี้ยวใส่ไม่แง่งเขา
แบ่งกันปรองดองกันเป็นอย่างดีเอาไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
ตั้งแต่เกิดเพราะว่าตอนนั้นนางแว่ ตั้งท้องอยู่ยังไม่คลอดลูก
ไอ้ไหมเขียวเนี่ยแม่มันตาย เลยเอามาฝากให้ให้นางแว่เลี้ยงนม
โจรนางแว่เนี่ยคลอดลูกมาก็ได้สามตัวก็มีหนึ่งสองสาม
อ่าก็ให้เลี้ยงด้วยกันกินนมด้วยกันกับไอ้ไหมเสียวนั่นแหละ
ครับที่บ้านมีหมากี่ตัวแมวกี่
บ้านนี้ก็มีหมาใหญ่อยู่สองตัว แล้วก็หมาน้อยสองแล้วแมวห้าตัว
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันทั้งหมดกินข้าวกินน้ำด้วยกันวิ่งเล่นกัน
ก็เท่ากับเพื่อนกันแหละพ่อแมวกับหมาก็นอนกินด้วยกันหยอกกันทุกวัน
นี่ไงแมวกับหมาเนี่ยนอนด้วยกันกินด้วยกัน
เพราะว่านอกจากจะให้เจ้าลูกแมวดื่มนมแม่หมาแล้วนะครับคุณวีระเนี่ยก็ยังให้อาหารอย่างอื่นให้มันทานด้วย
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหิวโซ แล้วดูดิเป็นภาพความประทับใจ ใช่
นี้ไม่ได้เห็นบ่อย จริงแล้วก็มีลูกหมาด้วยใช่ไหมคะเป็นครอบครัวเดียวกันไปเลยเน
ถูกต้องมีน้องเล็กสุดเป็นน้องแมวอย่างนี้ น้องแมวโตขึ้นจะห้องหรือเปล่าคะ
มันก็เหมียวตามสัญชาติยานมัน นึกว่าจะลืมโตขึ้นแล้วเห่า
เอาจริงผมไม่เคยเห็นแมวที่ไหนห้งเลย เอาก็กินนมหมาไง
ไม่แน่เหมือนกัน อยู่กับสุนัขมาตั้งแต่เด็กเขาโตมาด้วยกันเขาเห็นเพื่อนเขาแบบห้อง

เมื่อวานไงน้องใบตองบอกตะกรวดกับหมาใช่ไหม
ตะกรวดนับวันจะเป็นหมาแล้ว

ก็เป็นความน่ารักของความรักต่างสายพันธุ์นะคะ